หรือว่าคดีทุจริตในการจัดซื้อที่ดิน
และก่อสร้างบ่อบำบัดน้ำเสีย
คลองด่านสมุทรปราการนั่นเองนะครับ
มาถึงชั้นของสารดีกาในการพิพากษาแล้วนะครับ
วันนี้ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้

ปิดคดีเฉาคลองด่านส่งตัวเข้าเรือนจำ
และหมายจับหนีสารของนายวัฒนากับพวกรวมหกคน
โอ้โหคดีนี้ติดตามยาวนานมาเป็นสิบสิบปีเหมือนกันนะคุณนะ
เพราะจุดเริ่มต้นของโครงการจัดซื้อที่ดิน
และการก่อสร้างบ่อบำบัดน้ำเสียคลองด่านเนี่ยคุณ
เริ่มต้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ในการผลักดันให้เกิดขึ้น

และมีการให้ผู้ที่จะเข้ามาประมูลจัดสร้าง
ได้เริ่มเข้ามาประมูลจัดสร้างตั้งแต่ปี สี่สิบ นะคุณ
แต่ว่าทีนี้มันมีปัญหาว่า
มีบริษัทที่จัดซื้อที่ดินตรงนี้มาแล้ว

แล้วก็มีการโกงสัญญาการก่อสร้าง
จึงเป็นที่มาของการตัดสินตั้งแต่สารชั้นต้น
จนกระทั่งมาถึงสารดีกาเมื่อวานนี้นะครับ
โดยสารแขวงดุสิตอ่านคำพิพากษาสารดีกา

ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นโจทย์

ทั้งในนามบุคคลและนิติบุคคล

นายวัฒนาอัศวะเหมอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
ตามฐานความผิดร่วมกันช่อกงการจัดซื้อที่ดิน
อำเภอคลองด่านจังหวัดสมุทรประการ
เนื้อที่รวม หนึ่งพันเก้าร้อย ไร่
มูลค่ากว่า หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาทนะครับ
โดยที่ดินดังกล่าวเป็นพื้นที่ลุกล้ำป่าชายเลน

รวมถึงยังพบว่าเป็นที่ดินที่มีการซื้อมาแล้ว
ของกลุ่มบริษัทที่จัดสรรมาแล้ว
และเหมือนเป็นการปั่นและขายต่อนะครับ
ซึ่งนำไปสู่การช่อกงสัญญาโครงการ

มูลค่ากว่า สองหมื่นสามพัน ล้านบาทครับ
โดยองค์คณะสารแขวงดุสิตอ่านคำพิพากษาของสารดีกา
รับฟังได้ว่าการกระทำของจำเลยได้กระทำผิดตามคำฟ้อง
มีคำพิพากษาลงโทษดังนี้
นายพิศนุชวนันกรรมการบริษัทวิจิตภัณฑ์ก่อสร้าง
และนายบรอยอิสราพรชุตาภากรรมการบริษัทเกรดเวย์เดเวล็อปเมนต์เดเวล็อปเมนต์
จำคุกคนละหกปีในความผิดฐานช่อกงการซื้อที่ดิน
และช่อกงสัญญาจ้างก่อสร้างโครงการบ่อบำบัดน้ำเสียคลองด่าน
ส่วนนายวัฒนาอัศวะเหมอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
กรรมการบริษัทคลองด่านมาบรีนและกรรมการบริษัทปามบีชรวมห้าคน
พากษายืนตามสารชั้นต้นให้จำคุกคนละสามปี
ในความผิดฐานช่อกงการจัดซื้อที่ดิน
ซึ่งสารชั้นต้นมีการพิพากษาจำคุกเมื่อปี สองพันห้าร้อย
แต่จำเลยยื่นอุทธรณ์สู้คดี
และระหว่างนั้นเองนายวัฒนาอัศวะเหมหลบหนีคดี
จนกระทั่งศาลได้ออกหมายจับไว้อยู่แล้วนะครับ

กรรมการบริษัทประยูนวิทย์การชั่ง

กรรมการบริษัทสี่แสงการโยธา
ให้จำคุกคนละ สาม ปีในความผิดฐานช่อกงสัญญาก่อสร้างครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้จำเลยที่ถูกตัดสินจำคุก
ได้ถูกนำตัวไปคุมขังที่เรือนจำเพียงห้าคนนะครับ
ส่วนนายวัฒนาอัศวะเหมและพวกอีกหกคน

สารจึงให้ออกหมายจับอีก
เพื่อนำตัวมารับโทษต่อไปนะครับ
ก็ถือว่าเป็นคดีที่หลายคนสนใจมาเนิ่นนาน

สำหรับคดีบ่อบำบัดน้ำเสียคลองด่านเนี่ยนะครับ